คุณไม่กลัวเข็มฉีดยาเหรอคะ?
ไม่กลัวหรอกหมอพยาบาลเขาบอกว่าเจ็บนิดเดียว
เหมือนมดกัดเลย จิ๊บใช่ไหม

แต่พี่ท่านนี้สิคะทำใจไม่ได้จริง
โอ้

ไม่เป็นไรเจ็บนิดเดียวเหมือนมดกัด
เออสักก็สักมาแล้ว เข็มนิดเดียวไม่เป็นไรนะ เออ
จะฉีดเข็มเนี่ยนะไม่เกรงใจรอยสักผมเหรอ

ก็ได้ครับ ไม่ฉีดได้ไหมครับ เอาข้างที่ไม่มีรอยสักก็ได้เอาไหม
เห็นไหมว่าพี่เขาเนี่ยกลัวขนาดไหน กลัวมาก
เพื่อนนี่ต้องมาประกอบมากอดมาประคองเลยนะ
แล้วบางคนถึงกับขำแล้วก็หยอกเพื่อนไงแบบแหม
มาเต็มตัวขนาดนี้ยังจะกลัวเข็มฉีดยาอีกเหรอ
คนละอย่าง แต่คนกลัวก็กลัวจริงนะคุณกลัวถึงขั้นเป็นลมเป็นแรงอย่างนี้
ก็มีเหมือนกัน เออ มีเหมือนกันนะเหมือนคนกลัวเลือดอย่างเงี้ยเหมือนกันนะ คะอืมใช่ นะ
ก็ไม่ว่ากันเรื่องแบบนี้ก็มันบอกมันว่ากันไม่ได้บางคนกลัวทิชชู่อย่างนี้
ก็มีนะแต่อย่างนี้ผมว่าบางคนอาจจะกลัวเลือดไง
บางคนเนี่ยนะเห็นต้มเลือดหมูไม่ได้เลยวิ่งหนีออกจากร้านเลยนะกินไม่ได้เลยนะ